ส่วนในเรื่องขันแดงนะครับอดีตสสน่านพักเพื่อไทยทั้งสามคน
ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่เข้ายึดขันแดงในช่วงสงกราน
ยืนยันตรงกันนะครับว่าพร้อมตอบรับที่จะไปเข้าร่วมหลักสูตรอบรม
ของคอสชเป็นรุ่นแรกหากถูกเชิญมานะครับ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็เตรียมสอบเชิงลึกว่า
นักศึกษาที่ออกมาป่วนในงานวันสัญญาธรรมศักดิ์
มีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่นะครับ
โดยพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีระบุว่าการที่กลุ่มนักศึกษา
ปวดในงานสัญญาธรรมศักดิ์ที่มีนายมีชัยฤชุพันธ์
ประธานกรรมการร่างรัฐมนูลหรือกรทกำลังกล่าวเสวนา

โดยฝ่ายความมั่นคงจะพิจารณาว่าจะเชิญกลุ่มนักศึกษาเหล่านี้
เข้าอบรมหลักสูตรคอสชหรือไม่
ก็เดี๋ยวผมจะสอบในทางทางลึกแล้วกันว่าใครอยู่เบื้องหลัง

อืมสังคมต้องแยกแยะให้ออกนะครับอย่าไปร่วมมือ
นะมันต้องมีใครทักคนในกลุ่มไหน

กลุ่มคนที่สนับสนุนรัฐบาลในการทำงานหรือเปล่า
ทุกคนก็รู้อยู่ เดี๋ยวพี่นายเอง
เป็นผู้บริสุทธิ์ต้องให้อภัยหรือจะเอาไงกับผมอะ
คือบ้านเมืองเขาจะเอาปกติสุขกฎหมายก็บังคับใช้ไม่ได้
ถ้าหลายครั้งมานี่แสดงว่าไม่บริสุทธิ์แล้วมันต้องลงโทษ
ไม่งั้นบ้านเมืองนี้เมืองนี้มีกฎหมายไว้ทำอะไรแล้ว ฮะ
ไปขังมดขังปลวกไง เออ
ประเทศชาติสงบสุขเนี่ยต้องกฎหมายเท่านั้น ส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวนะครับว่าขณะนี้ยังไม่มีแนวคิดที่จะเรียกตัวอดีตสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดน่าน
มาเข้าหลักสูตรอบรมที่คสชได้กำหนดหลักสูตรเอาไว้ โดยเบื้องต้นจะพูดคุยกันก่อน
หากต้องการทำให้แตกแยกก็ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ ขณะที่นายณัฐพงศ์สุปริยสิน
นายแพทย์ชนชลนานศรีแก้วและนางสิรินทรรามสูตรอดีตสสน่านพักเพื่อไทย
ก็บอกตรงกันนะครับว่าพร้อมเข้าอบรมหลักสูตรของคอสชถ้าถูกเรียกเชิญ
โดยนางสิรินทรยืนยันนะครับว่าเรื่องขันแดงไม่มีอะไรเป็นไปตามประเพณีปฏิบัติ
พร้อมให้เจ้าหน้าที่ยึดขันแดงได้ถ้าเห็นว่าไม่ควรแจก
หลังจากเกิดเหตุการณ์ก็ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่ให้เข้าพบเพื่อพูดคุย
ซึ่งไม่ได้ขัดข้องอะไร แต่หากคสชจะเรียกเข้าไปอบรมตามหลักสูตรก็ยินดี
และภาคภูมิใจที่ได้เป็นรุ่นแรก โดยจะขอสมัครเป็นประธานรุ่นด้วยครับ